เรื่องของมวยต่างค่ายจริงก็ต้องขึ้นชกกันบนเวทีใช่ไหมฮะ

อ้าวมุมชมพูกับมุมเขียวเป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ชม
มีคนเขาถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็มีการเข้าไปห้ามปรามนะครับ
ปล่อยนะ เอาอยู่ ไอ้บี

พี่พี่พี่ตำรวจมาแล้วมั้งน่ะ

ศึกหมัดมวยกันกลางถนนนะฮะ
มุมเขียวมาเดี่ยวแต่มุมชมพูมาหลายคน

พอถึงเวลาชกตัวต่อตัวนะครับ

บริเวณหน้าร้านขายผลไม้น้ำผลไม้นะฮะ
สาขาต้นเป่าอำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ

ก็มีการทะเลาะวิวาดกันชกต่อยกันนะครับ
ของทั้งคู่คือฝั่งสีเขียวกับฝั่งสีชมพูนะครับ
จอดรถจักรยานยนต์ด้านหลังร้าน
สีชมพูนั้นที่ยืนอยู่หน้าร้านสามคน
เครื่องแบบก่อนเพื่อที่จะเข้าไปใหม่นะครับ
ถอดเครื่องแบบถอดเสื้อแจ็คเก็ตถอดหมวกกันน็อกออกนะฮะ

เปิดฉากชกต่อยกันอย่างดุเดือดล้มลุกคลุกคลานแล้วครับ

แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าก็ต้องเข้าห้ามปามแล้วฮะ
กว่าจะแยกกันออกมาได้ก็ถึงกับ
ที่ทั้งคู่เลือดตกยางออกนะคุณนะ

ใช่ค่ะเต็มที่เลยเนี่ย เออนะครับ
จากนั้นทั้งสองคนได้แยกย้ายขี่รถจักรยานยนต์ออกจากจุดเกิดเหตุไปเลย
ผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังพันธ์ตำรวจโทบุญธรรมหาจตุรัสนะฮะ
รองภูมิกับการของสพสันกำแพงที่เชียงใหม่เขา
ก็ได้รับคำตอบจากทางรองภูมิกับนะครับ

คือไม่มีผู้เสียหายเข้าแจ้งความ
ทำให้ไม่ทราบสาเหตุของการทะเลาะวิวาส
คาดว่าคู่นี้อาจจะมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนนะครับ
ขณะเดียวกันก็ได้กำชับตำรวจสายตรวจแล้วฮะ
ออกตรวจตราพื้นที่ร้านค้าร้านอาหาร
ที่มีพนักงานบริการรับส่งอาหาร
เขารอรับออเดอร์อยู่อย่างหนาแน่นเลยนะฮะ
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุขัดใจขัดเคือง
ทะเลาะวิวาดกันอีกนะครับ